คุณผู้ชมเราเปลี่ยนบรรยากาศมาดูเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่ง

เมียกับแม่ทะเลาะกันผมอยากติดคุก

เสพยาจับผมทีอะไปดูฮะ ถูกไหมจ้ะพี่ แต่ผมแคร์แม่อยู่แล้วไอ้พี่
แม่เราเขาก็ไม่ได้อะไรไงพี่

เป็นคนดีเสมอพี่แบบคือเขาก็ดีจริงด้วยใน
ตาเพื่อนผมด้วยหรืออะไรหลาย ๆ อย่างแต่ทำไมทำไมกับกับแฟนเรากับเมียเราเนี่ยคือคือเราก็ไม่ได้อยากใช้คำว่าเราเรียกเขาผิดอะนะพี่ มันมันปรับกันได้แหละพี่แต่ทำไมมันมันต้องเป็นอย่างนี้วะ ยากจังอะ เรา มันเป็นอย่างนี้

ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าตั้มครับอายุสามสิบห้าปีแล้ว
ถอดเสื้อเห็นไหมรอยสักเต็มตัวเพราะว่าเขาเป็นช่างศักดิ์
มาหาตำรวจที่โรงพักบางใหญ่นนทบุรี

เขาบอกว่าคือเขาทะเลาะกันกับภรรยา
เพราะว่าไปช่วยเพื่อนทาสีที่ร้านศักดิ์แล้วกลับบ้านผิดเวลา
ภรรยาก็ด่าผมด่าลามไปถึงแม่ผม
ทำให้แม่ผมที่อยู่ในบ้านได้ยินแม่ไม่พอใจ

ด่าถ้อยคำรุนแรงก็พลอยด่ากันสามคน

สุดท้ายตัวเองอยู่ตรงกลางไม่รู้จะเข้าข้างใคร

สุดท้ายเครียดแม่กับเมียทะเลาะกัน
ตัดสินใจสูบกัญชาแล้วก็ดื่มเบียย้อมใจ

ผมเป็นคนกลางลำบากใจเหลือเกิน ผมมามอบแล้วอะพี่แบบ อย่าให้พี่จับเราเพื่อไปเข้าเรือนจำเนี่ย ไม่ได้ไม่อยากเป็นอย่างนั้น พี่ไม่อยากที่ต้องเป็นอย่างนั้นว่า เรามาขอมอบตัวว่าขอผมเสพกัญชาแล้วผมขอมอบตัว ผมไม่ได้เชิงอยาก ครับ ถ้าเอาเป็นว่าพวกพี่ไม่ได้เป็นตำรวจนะผมมานั่งคุยนะปรึกษากับพวกพี่ก็ได้ ได้ได้ครับ ฟังแม่ของในตั้มบ้างดีกว่า
คุณสมปรารถนาบอกว่าโอ๊ยก็ฉันเห็นลูกสะพ้ายมันตีลูกชาย
ทำร้ายลูกชายฉันก็เลยไล่ให้เขากลับไปอยู่บ้านของตัวเอง
แม่ไม่เคยตีลูกขนาดนี้นะฮะสงสารลูกเหมือนกันที่ถูกสะพ้ายจิกหัว
ลูกชายเองก็น้อยใจที่แม่กับเมียด่ากันก็เลยมาที่โรงพักจ
จริงลูกชายถ้าปกติอารมณ์ดีใจเย็นแต่ชอบทะเลาะกับเมีย
สุดท้ายแล้วก็ดีกันก็กลับมาคุยกันเหมือนเดิม

แต่ล่าสุดเนี่ยหนักสุดเพราะทนเห็นพฤติกรรมไม่ไหว
เพราะลูกสะพ้ายทำร้ายลูกตัวเอง

เหตุการณ์นี้จบลงด้วยดีด้วยการที่ทางด้านของพันธุ์ตำรวจตรีพายุนินละอสารวัสสืบสวนสพบางใหญ่
ปปลอบใจชี้แจงให้ในตั้มนะฮะถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
สุดท้ายก็ไม่ได้พบของกลางคือกัญชาในตัวเขา
นะฮะเพราะว่าผู้เสพถือว่าเป็นผู้ติดผู้ป่วยส่งไปรักษาบำบัดได้

ส่วนปัญหาในครอบครัวตำรวจยินดีเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยให้
แต่ขอให้สงบสติอารมณ์ซะก่อน
แล้วก็จะมีการให้เขากลับบ้านไปแล้วก็เอาเบอร์โทรติดต่อกันไว้
แล้วก็เดี๋ยวประสานงานเข้าสู่กระบวนการรักษา
แล้วก็ฟื้นฟูผู้ติดยาต่อไป
นี่ดูเหมือนพอตำรวจเป็นสื่อกลางมันก็พอโอเคไงคะ